ไปดูกันหน่อยค่ะว่าแต่ละจังหวัดนั้นเขาจัดงานกันสนุกสนานแค่ไหน

เพราะว่าเหมือนกับเราได้ไปเที่ยวทั่วทุกที่เลย

ถนนข้าวเหนียวนะเขาขึ้นชื่อว่ามีการจัดคลื่นมนุษย
ซึ่งปีนี้เนี่ยโอ้โหทำลายสถิติคนกว่า หกหมื่นหนึ่งพัน คนมาร่วมกัน

เขาก็มีการมาร่วมกันสะกล้าวดำหัวป้อเมืองเชียงใหม่กันนะเจ้า

นายมงคลสุขสายรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่
ก็นำข้าราชการประชาชนร่วมแห่ขบวนสะกล้าวดำหัวป้อเมืองเจียงใหม่

เคลื่อนไปจวนผู้ว่าบริเวณเชิงสะพานนวรัฐ
ระหว่างทางรถดับเพลิงก็ฉีดพ่นละอองน้ำ
ให้แก่ผู้มาร่วมงานได้ชุ่มฉ่ำกับเทศกาลสงกรานกันอย่างสนุกสนาน
ก่อนที่จะเข้าไปพิธีสะกล้าวดำหัว
นายปวินชำนิประสาทผู้ว่าราชการจังหวัดพร้อมภริยา

ในช่วงป่าเวณีปีเมืองใหม่
ก็ประเพณีปีเมืองใหม่นะปีแบบปีใหม่เมือง
หรือว่าเป็นช่วงของเทศกาลสงกราน

หมากซุมหมากเบ้งข้าวตอกดอกไม้
แล้วก็น้ำขมิ้นส้มปล่อยตามแบบโบราณเลยล่ะ
ชอบจังเลยเขาเรียกว่าป่าเวณีปีใหม่เมืองใช่ไหม
ประเวณีปีใหม่เมือง อู้คำเมืองอะนะ

ส่วนที่อำเภอจุนจังหวัดพยาวครับ
ให้กับลูกหลานได้กลับไปเยี่ยมบ้านเกิดช่วงสงคราน
โดยจัดขึ้นที่พระธาตุศรีปิงเมืองครับ
เพื่อเป็นการระลึกถึงคุณงามความดีของพญาลอ
ผู้สร้างเมืองให้กับลูกหลานได้อยู่เย็นเป็นสุข
จนถึงทุกวันนี้ครับ ชาวบ้านต่างก็นุ่งสิ้นเวียงหล่อนะครับนุ่งผ้าสิ้น ซึ่งเป็นผ้าทอมือพื้นเมืองนะครับ ท้องถิ่นร่วมบวงสรวงพญาลอแล้วก็ร่วมกัน ในขบวนแห่เครื่องสักการะบูชาพร้อมกับการแสดงแสงเสียง
เล่าขานตำนานเวียงลอให้กับนักท่องเที่ยวได้ชมกันด้วยนะครับ
ต่อกันเลยนะคะคุณผู้ชมพาไปที่นครปฐมค่ะ
ที่วัดกลางบางพระอำเภอนครชัยศรีนั่นเอง
ประชาชนก็มาร่วมกันแห่ผ้าห่มหลวงพ่อสมหวัง
พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์เก่าแก่ที่อายุร่วม หนึ่งร้อย ปีนะคะ
เป็นผ้าจีวอนค่ะอย่างที่คุณผู้ชมเห็นแบบนี้เนี่ย
ความยาวสามร้อยเมตรนะคะทำมานานกว่าห้าสิบปี
แล้วก็ทุกๆวันที่ สิบห้า ของเดือนเมษายนของทุกปี
หลังจากเสร็จสิ้นพิธีห่มจีวรแล้ว
ชาวบ้านเขาก็จะมารวมตัวกันค่ะ
หลังจากนั้นก็ร้องรำทำเพลงเล่นน้ำสงกรานกันอย่างสนุกสนานเลยนะคะ
ส่วนสงกรานวันสุดท้ายที่จังหวัดยะโสธร
ปิดถนนรัตนเขตหรือถนนลอดช่อง
ให้ประชาชนมาเล่นสงกรานกันเลยค่ะ
นายบุญธรรมเลิศสุขีเกษมผู้ว่าราชการจังหวัด
ก็ลงไปเดินดูผู้คนที่เล่นสงกรานกันอย่างสนุกสนาน
แล้วก็พบว่านักท่องเที่ยวเล่นน้ำกันแบบสุภาพ
เคารพกฎกติกาเป็นอย่างดีเลยนะคะ
ส่วนสุดยอดสงกรานอีสานถนนข้าวเหนียวจังหวัดขอนแก่นนั้น
มีนักท่องเที่ยวร่วมเล่นคลื่นมนุษย์ไร้แอลกอฮอล์ทั้งหมด

ที่มีผู้เข้าร่วมกว่า ห้าหมื่น คน
โดยเล่นคลื่นมนุษย์ไปกลับสามรอบแบบนี้ล่ะ
เริ่มจากบริเวณกลางบริเวณศาลหลักเมืองขอนแก่นไปตามถนนข้าวเหนียวนะคะ

ก็มีนักท่องเที่ยวเข้าร่วมประมาณ สามแสนสองหมื่น คน
มีเงินสะพัดไม่ต่ำกว่าร้อยล้านบาท

ได้เห็นบรรยากาศแบบนี้แล้วคือความสนุกมันก็เต็มที่

กินเที่ยวลดหย่อนภาษียังใช้สิทธิ์ได้จนถึงวันพรุ่งนี้นะคะ

ยังครับได้อีก